เดี๋ยวให้ดูเจ้าคลิปนี้ตัวนี้หน่อย
เขาบอกว่าคุยกับแมวรู้เรื่อง

เอาไปลองฟังลองดูกันหน่อยครับ

เฮ้ย ได้ผล จริง เฮ้ย สุดยอดอะ คือเจ้าแมวกำลังจะกินอาหารของเจ้ามนุษย์
ค่ะ เจ้ามนุษย์เห็นท่าไม่ดีเลยบอกว่า
อยากกิน เฮ้ยนี่คือภาษาแมวเหรอ เอ้ย ใช่ค่ะ
แล้วแมวมันทำยังไง มันฟังแล้วมันก็ มองอาหาร แล้วก็ตัดสินใจว่า ไม่กิน แมวทำไง แล้ว ไม่กิน

ไม่กินเพราะว่าภาษามนุษย์เหรอ

บางทีเราก็พยายามจะพูดเสียงมันนะ

คุณคุยกับแมวคุณยังไง

มาทองขาว แล้วมันตอบยังไง เอออันนี้ไม่ได้
มันมาหาคุณไหม

ไม่ได้เตรียมมาแล้วคิดไม่ทัน